ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง สนับสนุนโดยยาอมกำกิ๊กเพียง
ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง
หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลาก
และเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกว่าไม่ได้ไปพาไปร้านแบบว่าเป็นห้องแถว
เป็นที่นั่งเป็นรูราแต่อย่างใด เป็นร้านที่บอกว่ามีเพียงแค่ ค่ะ
ชื่อร้านเฮียหมูคอหมูย่างประชานิเวศ ขายวันหนึ่งอะ
ประมาณห้าสิบหกสิบกิโลก่อนที่เขาจะออกมาขายอะ
ความที่อร่อยมากคนต้องไปเคาะประตูบ้านอะ

แต่ตอนนี้คนเริ่มมุงแล้วนะคะทุกคน ไปดู
และนี่ก็คือร้านที่คนแถวนี้เนี่ยรู้จักกันดีในชื่อเฮียหมูคอหมูย่างประชานิเวศ
หรือชื่อจริงก็คือป้าวิคอหมูย่าง
เป็นร้านแบบมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ขายอยู่ริมถนนเทศบาลรังสรรค์เหนือเรียบคลองประป่าย่านประชาชื่น
เห็นเป็นร้านเล็กแบบนี้นะครับ
แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อย
เครื่องในย่างบนเตาถ่าน
และหนังหมูหางหมูที่ย่างจนกรอบเคี้ยวเพลิน
โอ้โห ทำให้ครองใจคนย่านนี้เนี่ยมากว่าห้าปีแล้วล่ะครับ
ที่สำคัญเนี่ยขายดีขายดี

ใช้หมูส่วนต่างต่างรวมรวมกันเนี่ย

เราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลยครับ

เฮีย ร้านเฮียหมู

เป็นเมียเฮียหมู
เอาเฮียทำไมคนแถวนี้ถึงได้เรียกว่าร้านเฮียหมูล่ะคะ

ร้านนี้นะคะคอหมูย่างเนี่ยมีหลายส่วนมากนะเฮีย

วันหนึ่งนี่เรียกว่าใช้อุปกรณ์ส่วนหมูทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย

สิบโลเลยครับ เนี่ยหนูอยากกินเนี่ยไอ้หน้ากากหมูเนี่ย

น้ำจิ้มมีสองอย่างนะคะมีซีฟู้ดด้วยและนี่อะไรคะ

จิ้มดีมะขามยิงยัง
คือทุกคนคืออร่อยมากคือความกรอบคือแบบ
กรอบกระโหลกสั่นอะ สั่นเลยอะ
ที่เขาว่ากันว่าลูกค้าไปรอที่หน้าบ้านเฮียเหรอ?

เพราะอะไรเพราะเขาเขากลัวหมดหรือว่าไงเฮีย เขาก็กลัวมานี่เขาก็บอกคนมันเยอะเข้าไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้เฮียโชว์การย่างหน้ากากครับผม
พอรู้ทีเด็ดประจำร้านก็ขอเคล็ดลับกันเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
ซึ่งเจ้าหน้ากากหมูเนี่ยจริงแล้วก็คือ
หนังหมูส่วนที่เป็นหัวหมูนั่นเองล่ะครับ
โดยก่อนที่จะย่างก็ต้องนำมาแร่ให้เป็นชิ้นซะก่อน
ซึ่งวิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้า
เพราะตอนนี้เราขอขั้นเวลาด้วย
ไส้กรอกย่างหอมหอมน่ากินน่ากิน
ที่สำคัญนะครับที่เด็ดเขาอยู่ตรงที่การยำในถุงแบบนี้
ซึ่งที่นี่ก็คือร้านไส้กรอกสามร้อยห้องเจ๊มะเจ้าเก่า
ร้านเด็ดที่ชาวสมุทรสาครเขารู้จักกันเป็นอย่างดี
เพราะเปิดขายมากว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับ
ถ้างั้นเราไปคุยกับพี่เจี๊ยบลูกสะพ้ายของเจ๊มะกันดีกว่าครับ
ว่าที่ร้านเนี่ยมีไส้กรอกแบบไหนขายบ้าง
อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นไส้หวานจ้า
ออกหวานๆนิดนึงเป็นไส้อั่วจะออกเผ็ดหน่อยนะจ๊ะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นจะเป็นรสธรรมชาติ
ไส้กรอกหมกข้าวหมกข้าวเราก็จะออกเปรี้ยวหน่อยนะจ๊ะ
ไส้กรอกชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ

ไส้กรอกก็อย่างละสองร้อยกว่าลูก
แล้วไส้กรอกแต่ละแบบสามารถเอามายำได้หมดเลยหรือเปล่าล่ะครับ
ส่วนมากเขาจะยำกันจ้ายำได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
ว่าแต่พอให้ยำแล้วเนี่ยคิดตังค์เพิ่มหรือเปล่าครับ

ยำให้ฟรีเลยล่ะครับคุ้มสุดแบบนี้
ให้พี่เจี๊ยบยำให้ดูหน่อยดีกว่าครับว่าใส่อะไรบ้าง
ก็ใส่หลายอย่างอยู่นะครับเนี่ยแต่ทำไมทำไม
ต้องเอามายำในถุงแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ใส่ในถุงก็คือทานได้เลยค่ะไม่ต้องเทใส่ถ้วยอีกอะค่ะ
ทีเดียวไปเลย แหมเน้นให้กินง่ายไปด้วยเลยนะครับซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนั่นก็คือการย่างไส้กรอกด้วยเตาถ่านมันดียังไงล่ะครับพี่เจี๊ยบ เตาถ่านมาย่างแล้วมันจะหอมอร่อยค่ะมันจะหอมกว่าค่ะ หอมอร่อยแบบนี้ถึงว่าทำไมทำไมลูกค้าถึงติดใจจนมาต่อแถวรอซื้อแบบนี้เคยมีคนมาต่อคิว
เยอะขนาดไหนล่ะครับ เยอะสุดก็ประมาณยี่สิบกว่าคน
นะคะ โอ้โห ต่อคิวกันเป็นยี่สิบคนเลยล่ะครับเนี่ย
แสดงว่าอร่อยจริงแล้วแบบนี้ไปเอาสูตรการทำไส้กรอก
มาจากไหนกันล่ะครับ แม่แฟนไปรับเข้ามาขายก่อนนะคะ
ทีหลังเขาก็มาทำเองแรกแรกเขาก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ
ทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งเขาก็ลงผิดลงถูกอยู่ค่ะ
ไปไปมามาก็จับจุดมันได้ก็เลยทำได้อะค่ะ
ก็เรียกว่าต้องใช้ความพยายามลองผิดลองถูกมาไม่ใช่น้อย
ถ้างั้นให้พี่เจี๊ยบช่วยฝากข้อคิดไว้หน่อยดีกว่าครับ
ตอนแรกๆก็ต้องสู้นะคะ อย่าท้อค่ะ สักวันหนึ่งก็จะสำเร็จเองแหละค่ะ
ใครที่อยากมาลิ้มลองความอร่อยของไส้กรอกสามร้อยห้องเจ๊มัดเจ้าเก่า
ก็มากันได้ร้านตั้งอยู่ริมรั้วหน้ากองประปาเทศบาลนครสมุทรสาคร
เปิดขายทุกวันตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสามทุ่มครับ
ช่วงหน้าใครที่อยากรู้วิธีการย่างหน้ากากหมูให้กรอบจนฟันสะเทือน
ของร้านป้าวิคอหมูย่างเขาทำกันยังไงอดใจรอกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ห้ามพลาดครับ เฮียเคยเมาหนักขนาดไหนฮะ หนักครับกิ้งเลยครับ เมาเหล้าอย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย ก็มียาบ้าด้วยสมัยนั้นครับ เวลาเขาเมาเขาไม่ไม่ไม่รู้ตัวเนาะเกิดเขาฆ่าเราหรือทำอะไรเราเราก็

คุณแม่จะแจกคอร์สการเรียนการทำไก่ยอ
คือเอาไปขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย

มันน่าจะเป็นเงินก้อนที่เอามาให้ส่งไอ้ตัวเล็กเรียน

ดำรงชีวิต ต่อไปได้ เหมือนแม่คิดว่ามันมีแค่ทางเดียวที่
จะได้เงิน ฉันต้องตายเท่านั้น เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านป้าวิคอหมูย่างหรือที่คนแถวนี้เรียกกันว่าเฮียหมูคอหมูย่างประชานิเวศตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาลุ
อันนี้หูสองหู เอาพวกมันออก เอามันออก เอามันออก แล้วมันนี่ทิ้งหรือ
เอาไปย่างต่อเฮีย เอาไปย่างต่อด้วย ย่างต่อครับ หมักย่างต่อ

หน่อยครับ แล้วมีดอย่างคม แล้วใครสอนเป็นคนสอนเฮียทำฮะ

อันนี้แก้ม แก้มลงนาง แก้ม

อันนี้คือแก้มส่วนแก้มนะครับ

อันนี้ก็เป็นหน้าผาก พร้อมย่างเช่นกัน

ทุกส่วนเราสามารถย่างขายได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ
หนูอยากรู้ว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็ทำหน้ากากกันแบบนุ่มอะไรอย่างเงี้ย

ไม่กินนุ่มกันครับอ๋อแถวนี้ไม่กินไม่กินนุ่มกัน

หนึ่งหน้า ครับ ตัดขายได้ประมาณเจ็ด

ซึ่งสิ่งต่อมาที่จะต้องเตรียมไว้นั่นก็คือ

กระเทียมตะไคร้ซอสปรุงรส

และผงปรุงรสทำการปั่นกระเทียม

คนให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ

เป็นน้ำหมักสูตรพิเศษ

หมักกับหนังหมูอย่างเดียว ใช่ครับ

ครับแค่นี้ อย่าใช้คำว่าหมักใช้คำว่าลาด

ก็มาถึงการหมักหมูในส่วนอื่นอื่น
อย่างคอหมูและเครื่องในกันบ้าง

กระเทียมตะไคร้ซอสปรุงรส

และผงปรุงรสแล้วก็เพิ่มเติม
ด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำกระเทียม

เสร็จแล้วก็พักเอาไว้หนึ่งคืนจึงจะสามารถนำมาหมักคอหมู
และเครื่องในต่อได้โดยที่ในการหมัก
ก็จะต้องนำไปแช่เย็นไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ก่อนที่จะนำออกมาย่างได้นั่นเองล่ะครับ อ่าแล้วถึงขั้นตอนทีเด็ดย่าง
อันนี้หมูหน้ากากที่เราหมักแล้วใช่นะฮะดูเหมือนไม่ยากนะแต่ จริง
มันก็ยากนะ คือใครทำลอกเรียนแบบก็ไม่ได้ มันเป็นรสมือจริงจริงอะเฮีย
นี่แม่นี่บิดบิดเดี๋ยวจัด แน่นอน ปึ้ม อันนี้หูหู นี่หู ครับ
อันนี้หางหางนะครับครับ อันนี้ย่างนานไหมคะเนี่ย
นานอยู่ครับเป็นชั่วโมงเลยครับ โอ้ยห่างนี่เหรอเฮีย ครับใช้เวลา
เดี๋ยวให้วางเลย ที่ย่างมาแล้วคือแบบฉ่ำมากคือแบบ น่ากินมากอันนี้
มีเทคนิคพิเศษคือเราต้องต้องดูนะครับ น้ำจะไหม้ไง
ก็ต้องคอยกลับไปเรื่อยอย่างเงี้ย กลับไปเรื่อยครับ เฮียคะและเทคนิคการใช้ไฟอะ
ไฟก็ต้องไฟเบาๆครับ ใช่เตาถ่าน มันหอม แล้วเฮียใช้เตาถ่าน เพราะว่า มันหอม
เฮียคะแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นไหนใช้ได้แล้ว เออ นี่ก็เริ่มได้เลยครับเคาะ
เคาะเอาต้องเคาะเหรอ ให้น้ำมันออกให้หมด เริ่มเลยเนี่ยให้น้ำมันออกออกให้หมด
ให้มันดูแห้งหน่อยแห้งหน่อย เชื่อมฉ่ำไปน้ำมันยังออกไม่หมด ใช่ครับ
ยังไม่ได้อันนี้คือได้แล้ว ได้แล้วครับ คือต้องแห้งเบอร์นี้เลย
อันนี้ยังโอ้ยังนี่ยังเลยนะยังอ๋อต้องคอยดูคอยกลับไปเรื่อยนะเฮีย
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันเฮีย ไปชิมครับผม ครับผม ไป
เห็นว่าเป็นของกินที่เข้าถึงได้ง่ายง่ายแบบนี้แต่ความจริงเนี่ย
ก็แอบมีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งพอย่างเสร็จแล้ว
รสชาติจะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันไว้จริงหรือเปล่าต้องเป็นหน้าที่ของเฮียป้องกับน้องจ๊ะแล้วล่ะครับ
ดูคนดินี่มาช้าอดจริงนะเนี่ย อันนี้คือแก้มใช่ไหมแก้มแก้ม อดจริง
ชิมน้ำจิ้มมะขามก่อนนะ อ่า ของหนูคอหมูย่าง หอมถ่าน
มันน้อย มันน้อย ก็ยังทำอยู่ มันนิ่มอ่าคือ ไม่ต้องพูดเยอะ
อร่อยมากเลยอะทุกคนคอเนี่ยมีความแบบว่านุ่มฉ่ำ
คือมันไม่แห้งเกินไปทุกคนแล้วก็ยิ่งบวกกับน้ำจิ้มมะขามนะอื้อหือ
ตับเหล็ก อืม เด้งเด้ง หนึบหนึบหอมเคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลินกรุบกรับ อร่อยไหม
ที่เดินมาแล้วเห็นเลยก็คือความฉับของทุกส่วนในที่เอามาทำนะคะ
เอามาที่เอามาย่างนะคะฉ่ำไม่แห้งเกินไปแล้วเวลากินมันมีความรู้สึกว่ามันสดอะ
มีความไหม้ความหอมความไม้ความต่างเข้าไปในเนื้ออืม
มันทำให้กินแล้วมันหอมใช่ครับ
ไม่เหนียว ไส้ ไม่คาวด้วย อะไรอะ ใช่ และหางก็มีความแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยทุกคน
หางหมูอร่อยมาก อืมจัดได้ทุกส่วนนะเฮียเอาจริง
ใครที่แบบว่ามาแล้วแบบว่าอะไรที่เหลือคือจัดได้เลยเพราะอร่อย
จริงไม่ต้องรีวิวเยอะเพราะว่าอร่อยอยู่แล้วนะ ก็เรียกว่าอร่อยติดใจกันไปตามตามกันเลยนะครับ
เฮียป้องน้องจ๊ะแต่กว่าที่เฮียหมูและเจวิจะจับมือกันทำร้านป้าวิคอหมูย่าง
ให้ขายดิบขายดีได้อย่างทุกวันนี้ก็เรียกว่าเส้นทางของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
โดยเฉพาะเฮียหมูที่สร้างวีรกรรมเอาไว้อย่างโชคโชนทั้งติดเหล้าหนักติดยา
จนเกือบจะบ้านแตกกันมาแล้วเหตุการณ์ในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ให้ทั้งคู่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ก่อนจะมามีร้านขายหมูย่าง
เฮียหมูทำธุรกิจทำงานอะไรมาก่อนครับ ทำงานขับรถส่งของนะครับ
เฮียขับรถส่งของแล้วนั้นเจวิทำอะไรอยู่ครับ
เป็นแม่บ้านก่อนแล้วก็ออกมาขายลูกชิ้นปิ้ง
เฮียขับรถรายได้ดีไหมฮะเดือนตก ตกวันละพันครับ
ก็ปลาร้าก็เดือนละสามหมื่นครับเอ้ยเฮียก็ก็ดีนี่
อย่างนี้เงินมันหายไปจากอะไรไง หายก็จากเหนื่อยก็กินเยอะนะครับ
เฮียเคยเมาหนักขนาดไหนฮะ หนักครับกลิ้งเลยล่ะ
เล่นไฮโลนอนตามปั๊ม ครับ เล่นไฮโลด้วย
อันนั้นเอาจริงเฮียพูดตรงเมาเหล้าอย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
ก็มียาบ้าด้วยสมัยนั้นนะครับ
พอเสพแล้วก็มากินเหล้าขาวค่ะมันก็เลย อ๋อมันก็จะหลอนๆ ขึ้นใหญ่เลย
ตาขวางแล้วก็บ่นบ่นหาเรื่องเราหาเรื่องใส่เรา
ตีกันนะคะเหมือนจะนี่กันก็ยื้อยื้อตีกันอะ
แม่ก็กลัวเขาตีก่อนแล้วก็เอาไม้เอาค้อนเอาอะไรฟาดเขาแล้วก็วิ่งหนี
หนีออกจากบ้านแล้วก็ไปไปหาเพื่อนขอให้เขานอนสักคืน
ตอนเช้าพ่อก็ไปตามง้อก็กลับ
คือทำไมเราต้องหนีออกไปจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไร?
กลัวค่ะเวลาเขาเมาเขาไม่รู้ตัวเนอะ
เกิดเขาฆ่าเราหรือทำอะไรเราเราก็กลัวไง
แต่จะมีที่ทะเลาะกันทุกวันแล้วแม่ก็ต้องหนีไปอยู่ตามป้ายรถเมย์
ไปนอนแล้วให้เขาสั่งก่อนแล้วกลับบ้านอย่างนี้หรอแม่

ทำไมแม่ถึงได้ไปตัดสินใจว่าเออเลิกเถอะ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ซ้ำทุกวันอย่างนี้ค่ะ
ก็ความดีเขาก็มีค่ะเวลาเขาไม่เมาเขาก็ดีดีมาก

ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เฮียหมูจะฝังใจเลย
แล้วก็จะพูดกับแม่วิอยู่บ่อยก็คือ

ว่ามีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ผัวก็อยากรู้

ไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อทำทำบ้านอะไรอะ

มาเอาเมียใหม่เขาก็กลัวเป็นเหมือนเมียเก่า

เพราะว่าเฮียหมูมาอยู่กับแม่วิ

ความฝังใจก็เลยทำให้ทะเลาะกันต่อเนื่องมา

เคยโดนหนักสุดเท่าไหร่เฮียเคยจำได้ไหม?
หนักสุดก็สองหมื่นนะครับ
เห็นบอกหลับจนโดนรูดทองรูดทองหมดเลย

เห็นบอกว่าพ่อมาขายหมูทำไมเลิกเลิกเล่นพนันใช่ไหมแล้วทำไม

ว่าไม่ต้องขับรถไม่ต้องอดนอนแล้ว

ห้าหมื่นได้อะไรบ้างเฮียได้รถไหม รถ

จ่ายค่าเช่าสามเดือนเดือนละ

คือรายได้วันวันหนึ่งแต่ละ ที่

อยากจะขอบคุณเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลาสั่งมาก็ขอโทษเขาไป อ๋อ ก็

ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้

ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้อย่างนี้

ที่ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะทีเดียวเลยนะครับ

และเจวิแห่งร้านป้าวิคอหมูย่าง

ต่อกันที่ร้านอาหารตามสั่ง
ที่ให้เยอะจนแทบจะล้นจาน

กับช่วงริมทางสร้างเงิน

ที่ใช้วัตถุดิบที่เยอะหลากหลาย

ร้านเล็กเล็กในซอยประหลสิบแปดทับหนึ่งแยกแปด
แน่นเต็มแทบจะทุกวัน
เพราะวัตถุดิบที่หลากหลายและจุดเด่นก็คือ
ให้เยอะล้นจานแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ราคาเนี่ยแค่หลักสี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ให้เยอะขนาดนี้แล้วจะเอากำไรไปไว้ที่ไหนกัน
เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

อ่าอยู่นี่ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือขายปกติก็อย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับผมปกติอย่างนี้ครับผม

เพราะว่าถ้าให้เยอะอย่างนี้ต่างคนต่างช่วยกัน
คนช่วยคนอย่างนี้เราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจบางคนนะอยากกินให้มันอิ่มอร่อยเยอะใช่ไหม

วันนี้เดี๋ยวจะขอเปิดสามเมนูนะพี่โจยนะ

หมูกรอบผัดกะเพราปลาดุกพริกแกงแล้วกัน
อีกหนึ่งเมนูทะเลผัดพริกเผา
เดี๋ยวจะเริ่มกันที่เมนูแรกกะเพราหมูกรอบ
ทุกคนต้องตั้งใจดูเพราะว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วมาก
อ่าน้ำมันลงแล้วเติมพริกค่ะ
และนี่หมูกรอบที่ทอดเอาไว้นะคะก็จะเตรียมมาหั่น

ห่อกลับบ้านได้ป่ะ ได้ครับผม ใส่กล่องกลับบ้านได้ครับผม
ใบกะเพราไปแล้วค่ะ บอกแล้วว่าทุก
อย่างเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าคือลูกค้าเยอะด้วยเสร็จแล้ว

ไม่มีใครสามห้าครับผม ปลาดุกผัดพริกแกงเมนูต่อไป นี่ก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ จะใส่น้ำ
ตาลนิดนึงแล้วก็ชูรสนิดนึง ครับผมปลาดุก ครับผม อันนี้คือปลาดุกที่ทอดแล้วโหระพาป่ะพ่อ จานนี้ก็ราคา ครับผม
เท่ากันใช่ไหม ใช่ใช่ โอ้ตายแล้วคือมันล้น
คนคะเมนูสุดท้ายพ่อรอ เย่ พริกเผาทะเล
อ่าต้มกุ้งก่อกุ้งมันจะสุกยากกว่าปลาหมึกนิดนึงปลาหมึกมันจะสุก
ตบด้วยใบโหระพาอีกแล้วนะคะ

คุณค่ะกุ้งเยอะนะคะว่าไป
ต้องบอกว่าเยอะล้นจานจริงนะครับเนี่ย
เอาเป็นว่าเราไปชิมรสชาติกันต่อเลยดีกว่า

สมกับราคาสบายสบายหรือเปล่า โอ้โหเริ่มจากอะไรบอกไม่ถูกเลย
แต่ให้ดูบรรยากาศข้างหลังก่อนว่าคนแน่นคนเต็มตลอด
ถ้าเกิดว่ามาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอาจจะต้องรอคิวนิดนึงทุกคน
โอเคเริ่มที่กะเพราหมูกรอบก่อนเลย มันเยอะจนแบบไม่รู้จะกินมุมไหนอะทุกคน
ที่ทำให้คนเยอะขนาดนี้ก็คือเขาทำสดใหม่ผัดแบบจานต่อจานเนอะ
วัตถุดิบของเขาก็คือดีและมีให้เลือกเยอะ
ที่สำคัญคือเขาให้เยอะมันอร่อยแล้วมันอิ่ม
มันจุใจมันสะใจคนกิน ใครอยากอร่อยแบบล้นจานแบบนี้
ก็แวะกันมาได้ที่ร้านโจอี้ตามสั่งซอยพหลสิบแปดทับหนึ่งแยกแปด
ร้านเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ
เคล็ดลับริมทางที่ช่วยสร้างเงินเราก็ขอไปต่อกันอีกหนึ่งของกิน
ที่อาจจะดูง่ายแต่ก็สร้างรายได้ได้เป็นก่อเป็นกรรม
อย่างไก่ยอทอดกันบ้างที่สำหรับเจ้านี้เนี่ย
เรียกว่าเป็นทีเด็ดขวัญใจชาวตลาดนัดเลยก็ว่าได้ครับ
แต่จะเป็นที่ไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้ว
เศรษฐีป้ายแดงนะคะวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาด
ศูนย์การค้ามีนบุรีมาตามหาร้านไก่ยอทอดแต่บอกเลยนะ
วันหนึ่งใช้ไก่ยอห้าร้อยกิโลกรัมมีคนมาขอซื้อสูตรไปแล้วหนึ่งร้อยร้าน
ทั่วประเทศไทยจ้ะร้านนี้ชื่อว่าร้านไก่ยอทอดครูภาพ
แต่ตอนนี้อยู่หน้าตลาดเลยไก่ยออยู่ไหนไปตามหาข้างในดีกว่าจ้า

แวะเที่ยวแวะกินจนหนำใจเลยนะน้องใบตอง
แต่ก็อย่าลืมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ร้านนี้เลย
ไก่ยอครูภาพสาขาดั้งเดิมต้นตำรับขายไก่ยอทอดกับน้ำจิ้มรสแซ่บ
ที่ใครใครเนี่ยต่างก็ติดใจจนตอนนี้เนี่ยมีคนขอเรียนสูตรไปขายต่อแล้วกว่าหนึ่งร้อยกว่าร้าน
ทั่วประเทศสร้างอาชีพสร้างรายได้ไปตามตามกัน
เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
อ่าอุ้ยเจอแล้วนี่ค่ะคือครูพราบตัวจริงเสียงจริงนะคะสวัสดีค่ะ
จะบอกว่าไก่ยอร้านเนี้ยดังมากหนูถามง่ายง่ายเลยค่ะ
ขายยังไงก่อน ชิ้นละสิบบาทมีแบบไหนบ้างคะแม่ ขายชิ้นละสิบบาท มีแบบทอดแบบนี้นะคะ
แล้วก็แบบนึ่งแบบนี้ ชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน แบบนึ่งก็คืออยู่อย่างนี้ชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน
ใช้ไก่ยอวันละเท่าไหร่คะแม่ อ่าทั่วประเทศตอนนี้ก็ประมาณ ห้าร้อย กิโล
มีประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยสาขาได้ตอนนี้ หนึ่งร้อยสาขา
วันนี้คุณแม่จะแจกคอร์สการเรียนการทำไก่ยอคือเอาไปขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลยแบบไม่เสียสตังค์
เพราะฉะนั้นกติกาเป็นไงเดี๋ยวรอดูจนจบนะคะ ขายดีขนาดนี้หนูขอชิมเลยแล้วกันนะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แบบนึ่งด้วยแบบทอดด้วยนะ ได้เลยค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยคือเป็นสูตรของที่ร้าน คุณผู้ชม มาค่ะ ทุกคนอะ

มันเนื้อเน้นแน่นอะมันมีความนุ่ม มันมีความแน่น แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะลองชิมแบบกรอบ
ตัวไก่ยออะนุ่มพอแป้งทอดกรอบอะมันเลยแบบกรอบนอกนุ่มใน
แล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มที่มันมีรสแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดจะบอกเลยว่า
ไม่เคยกินไก่ยอทอดที่อร่อยแบบนี้อันนี้พูดตรงตรงอร่อยขนาดนี้เอาสูตรมาจากไหน
เป็นสูตรที่ครูภาพครูภาพเคยเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว ค่ะก็เอามาปรับปรุงมาอะไรนิดๆหน่อยๆ อ๋อ
ก็มาทอดขายได้ก็คือประสบการณ์จากการทำร้านอาหาร
ทำไมถึงต้องเป็นไก่ยออย่างเดียวอะคะ
ด้วยความที่ตลาดนี้อันที่หนึ่งก็คือมันต้องเคลื่อนย้ายตลอด
การที่จะเอาอะไรของอะไรหนักมามากบางทีก็ลำบาก

ข้อสำคัญคือที่นี่เป็นคนที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นอิสลาม
เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไก่ยอก็น่าจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าทุกคน

เฉพาะสาขาแม่เนี่ยนะ
ขายยอดขายเท่าไหร่คะต่อวัน
ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน

หนูอยากกินต่อนะแต่หนูอยากให้แม่สอนสูตรหน่อยได้ไหม
ขออนุญาตบุกมาถึงหน้าร้านทอดกันอยู่ข้างที่
ขอเข้าไปดูขอเข้าไปเรียนด้วยเลยแล้วก็แล้วกันนะคะแม่

เห็นไก่ยอทอดอร่อยขายดีแบบนี้
ถึงกับรีบฝากตัวเป็นลูกศิษย์เลยนะครับน้องใบตอง
แต่เคล็ดลับความอร่อยของไก่ยอครูภาพอยู่ที่อะไรกันแน่
คงต้องให้ทั้งสองคนเนี่ยเตรียมตัวกันไปก่อน
แล้วกลับมาเฉลยกันช่วงหน้าห้ามพลาดครับ

มันคือแบบจะอยู่ทำไมวะ
ครูก็ได้ยินชื่อเสียงของ

เขาบอกอธิษฐานจิตเราก็บอกว่าแปะผมไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวเลยขอแบบขอได้ไหม

อืม

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำไก่ยอทอด

อร่อยจนไม่ว่าใครที่มาขอสูตรไปขายต่อ
ต่างก็ขายดีไปตามตามกัน
ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยนั่นก็คือ

ลับอยู่ที่อะไรให้น้องใบตองไปเรียนกันเลยครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะแม่
เป็นตัวแรกนะคะอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ

อันนั้นเป็นแป้งสาลีเทผสมลงไปเลยใช่
ตัวนี้จะเป็นรสดีไก่นะคะ
ส่วนสุดท้ายจริงจะเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่า

ก็หนึ่งก็คือทำให้ไม่อมน้ำมัน

เนี่ยเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยประมาณ

หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็เตรียมไปทอดกัน
แต่ก่อนทอดเดี๋ยวเราไปหั่นไก่ยอกันก่อนเนาะ

อันนี้ก็เป็นไก่ยอที่มันยาวประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบโดยประมาณ
เราก็จะแบ่งให้มันเป็นห้าส่วนเท่ากัน

พอหั่นออกมาเป็นห้าท่อนแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ

สองทำไมต้องหั่นให้มันได้สามสามสามแบบนี้เท่ากัน
ก็คือเราคำนวณแล้วว่าถ้าต้นทุนของไก่ยออยู่ที่เท่านี้
บวกกับค่าน้ำจิ้มค่าแป้งค่าที่ค่าแรงค่าเดินทางค่าน้ำมันค่ะ
มันจะต้องอยู่ไม่เกินห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไม่งั้นจะ

ไม่ได้กำไรค่ะอ๋อโอเคอันนี้คือการ
ผ่านการคำนวณมาแล้ว เวลาทอด
เราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน อ่า ให้มันเคลือบกับตัวอ๋ อ

ไก่ยอให้หมดทุกอันก่อน ใช่ใช่ก็คือจับมาแล้วก็ สะบัดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันหนาแล้วก็ลง เหมือนทอดกล้วยทอดอย่างเงี้ย นิดสะบัดนิดนึง เพราะว่าตัวแป้
ปันกลางค่ะอ๋ออ่าไฟระดับกลางนะคะค่ะต้องทอดนาน

เราจะดูยังไงว่ามันได้หรือยังไม่ได้
ก็คือให้ดูอ่าให้ให้สังเกตที่ที่ตัวของไก่ยอ

แต่ว่ายังไม่ได้
จริงแล้วนอกจากสูตรในการตั้งแต่การหั่นการทำแป้งรวมไปถึงการทอดที่ทำให้ดูแล้วเนี่ยนะ
เมื่อกี้ที่แม่บอกว่าจริงแล้วเราปรุงรสน้อยมากเนื่องจากว่าน้ำจิ้มมันอร่อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเปิดสูตรลับการทำน้ำจิ้มด้วยจ้า
เราเริ่มกันเลยนะคะน้ำมะนาวสดนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำมะนาวสดอันนี้น้ำปลา นะคะ
เทลงไปผสมกันเลย ซอสปรุงรสนะคะ เป็นน้ำตาลทรายอันนี้เทลงไปได้เลยนะคะ
อีกตัวหนึ่งที่เราต้องผสมลงไปคือตัวนี้แต่เราไม่สามารถที่จะเทลงไปได้
เนื่องจากถ้าเป็นเทลงไปมันจะไม่ละลายครูภาพจะเอาน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้เอาไปปั่น
เอาไปปั่นกับน้ำตาลตัวนี้ค่ะนะคะโดยใช้เครื่องปั่นที่บ้านเราจะมีเครื่องปั่นขนาดไหนก็ได้
ใช้ได้เช่นเดียวกันเราก็จะได้ออกมาเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอย่างนี้เลย
พริกแดงกินดาปริมาณของการใช้พริกแดงใครจะใช้มากใช้น้อย แล้วแต่ต้องการเลยค่ะ
ตัวต่อไปค่ะกระเทียมจะใครจะใช้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความพอใจเลยนะคะ
แล้วก็อันเนี้ยค่ะโรยลงไป อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้เรียนกันครบทุกขั้นตอนเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไม
ถึงเป็นขวัญใจของคนที่อยากสร้างอาชีพแต่ก่อนที่ครูภาพจะขายดีได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็ต้องผ่านมรสุมชีวิตจากที่เคยทำงานประจำอยู่ในแวดวงด้านการศึกษามากว่าสามสิบปี
แล้วก็ตัดสินใจออกมาเปิดร้านอาหารอีสานแต่ก็โดนพิษโควิด
ทำให้รายได้ลดจากวันละสามหมื่นบาทเหลือเพียงสองพันบาท
กับค่าใช้จ่ายเดือนละแสนหนักจนต้องเลิกกิจการ
เปลี่ยนมาทำอาชีพขายของออนไลน์แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
จนในที่สุดก็หันมาเร่ขายของกินตามตลาดนัดแล้วหลังจากนั้นชีวิตของครูภาพ
ต้องมาเผชิญกับอะไรอีกบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
กว่าที่แม่จะขายดิบขายดีขนาดนี้โอ้โหก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก
หลังเจอพิษโควิดไป ตอนนั้นขายของออนไลน์ก็ไม่ work
ก็เลยมาขายของตามตลาดนั้นอีกใช่ไปเร่ขายอะไรบ้างคะ
ก็ไปขายข้าวหมูทอดตามศูนย์ราชการที่เขาจัดอีเวนต์
งานอีเวนต์เล็กช่วงสั้นใช่ค่ะไปขายทำหมี่ทรงเครื่องขาย
คิดว่าตัวเองทำอะไรแล้วอร่อยลองไปลงตลาดนี้ก็ขายไม่ได้
ตลาดนี้ก็ขายไม่ได้ตัดตลาดนี้ก็ห้ามขายมีคนขายแล้ว
มันเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายที่มันไม่ได้แบบ
เพราะว่าเราอยากจะขายอะไรแล้วเราลงมาขายได้ แล้วทีนี้
แก้ปัญหายังไงถ้าเกิดปัญหาเงินมันไม่พอใช้ตอนนี้
ก็ไปยืม ยืม ยืมใครมาคะ ยืมพี่สาวมาเท่าไหร่คะ ยืมพี่สาวค่ะ
ห้าแสนกว่าบาทได้ ประมาณห้าแสนบาทที่ยืมมาแม่ยืม
เอาไปลงทุนทำอะไรก็ลงทุนขายของด้วยเนอะ
แรกก็ยืมมาทยอยยืมมาเรื่อยขายของขายขาดทุนบ้าง
เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างต่างบ้างสุดท้ายก็เอามาทำไก่ยอ
โดยการขาดความรู้มากมากว่า เราไม่ได้นึกไม่ไม่มีความรู้อะ
ค่ะเขามีเจ้าตลาดเราคิดแค่ว่าเฮ้ยไก่ยอเรามันอร่อยนะ
ถ้าเราไปทำแบรนด์ของเราแล้วเราก็ไปเสนอขายตามตลาดต่าง
เขาน่าจะรับของเราไปขายแหละ ไม่มีใครรับเลย แล้วปรากฏว่ามันเป็น
เพราะอะไรอะคะ ของที่เขารับอยู่ถูกกว่า แม่จัดการกับไอ้ไก่ยอที่ที่ทำไว้ยังไง
ก็เอาไปโรงงานอีเวนต์บ้างแจกให้คนอื่นเขาชิมบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะแจกเงินที่ทยอยยืมพี่สาวมาทีนิดทีนิด

ไม่ต้องถามว่าจะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถ

ขอให้ศาลบังคับขายบ้านหลังนี้

มันมันทุกข์ที่สุดในโลก

และคนลูกคนเล็กเนี่ย

เขาก็ไปสอนพิเศษตามบ้าน
แล้วเอาเงินส่งตัวเองเรียน

เขาก็บอกแม่ว่าแต่ถ้ารับปริญญาเนี่ยมันจะต้องไปซ้อมที่นี่นะ
ซึ่งเราก็สะท้อนใจแล้วว่าเฮ้ย

เพื่อเดินทางไปรับปริญญา

อืมคือต่อให้ไปได้เนอะ ต่อให้ไปได้ก่อน อืม
เอาดอกเอาตังค์ไหนซื้อดอกไม้ ไม่มีเงินเอาของขวัญให้ลูก ใช่
แล้วลูกไปยืนตรงนั้นเขาจะรู้สึกยังไง เพราะไม่คนอื่นมี
คนอื่นมีถ่ายรูปกับเพื่อนแล้วให้คนอื่นแบบรักไม้มีชอบ
เราไม่มีอะไรให้เราไม่มีให้แต่ลูกอะเขาก็น่ารักนะ
เขาบอกว่าแม่ไม่รับก็ได้เพราะว่าถ้ารับนะแม่จะต้องมีค่าใช้จ่าย
เดินทางค่ะโรงแรมค่ะเราไม่รับได้ไหมแม่บอกไม่ได้
ไม่ได้ มันในมุมของคนที่เป็นแม่ คือเหมือนแบบเป็นแม่ที่แย่ อืม
คนโตก็ จะรับปริญญาเนอะ ไอ้คนเล็กก็ไม่มีเงิน
แม่เหมือนไม่ได้ส่งลูกเรียนเนอะ มันแบบโทษทุกข์อะมันคือแบบ
จะอยู่ทำไมวะแม่คิดว่าถ้าเกิดว่าวันที่แม่แบบ
ตัดสินใจลาโลกไปแล้วจะได้เงินมาเพื่อให้ลูก
ก้อนที่เอามาให้ส่งไอ้ตัวเล็กเรียน

ดำรงชีวิต เหมือนแม่คิดว่ามันมีแค่ทางเดียวที่จะได้เงิน ฉันต้องตายเท่านั้น
คือบอกแล้วตอนนั้นว่าไม่อยากอยู่
แล้วเพราะเอิญว่าเราอะพูดกับพี่สาวว่า
ถ้าเราเป็นอะไรไปอย่าทิ้งหลานนะ
เขาว่าเราเขาบอกว่าคิดรู้ได้ยังไงว่าเราไปแล้วอะ
ที่เหลือลูกจะเป็นยังไงอืม
นั่นมันคือการที่แบบโยนภาระให้พี่อืม
มันเป็นการเห็นแก่ตัวที่สุดค่ะ
ไม่ต้องตายพี่ยังอยู่ตรงนี้
ตราบใดที่พี่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่มีไม่มีทาง
คำว่าอดเดี๋ยวกลับมาอยู่บ้านเรา
ไม่มีบ้านก็มาอยู่ด้วยกันก่อนอยู่บ้านเรา
แม่ก็เลยเหมือนฉุกคิดได้ว่าเออถ้าเกิดว่า เรา นะ มัน มีกำลังใจ
อย่างน้อยเรายังมีคนที่ พร้อมจะต่อสู้ไป ด้วยกันอะ เออใช่
แต่ถ้าเกิดเราจบชีวิตตัวเองและยังทิ้งภาระและปัญหาไว้ให้คนข้างหลัง
ตอนที่บอกเขาตอนนั้นน่ะเงินที่เขาให้มามันเหลือห้าพัน
มานั่งมองห้าพันแล้วก็นั่งร้องไห้ร้องแบบ เฮ้ยห้าพันสุดท้ายจะทำยังไงดีกับมันห้าพัน สุดท้ายอะ
จะอยู่ต่อได้นานแค่ไหนค่ะลูกสาวก็รู้ลูกสาวคนโตเขาจะรับรู้ทั้งหมดเลย
ระหว่างนั้นก็นอนคิดไปคิดมาก็ชวนลูกสาวบอก แม่ว่าไก่ยอที่เรามีเหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะ
ลองไปลงขายไหมแม่จะทำอะไรแม่จะชุบแป้งทอดขาย
แต่แม่แม่ว่ามันต้องขายได้เพราะแม่นะจะทำน้ำจิ้มแบบกระมังใหญ่เลย
แม่ก็จะทอดสวย คือตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออก อืม
มันเหมือนกับว่าขอลองอีกสักครั้ง ครั้งสุดท้ายแล้วขอลองอีกสักครั้งได้ไหม
เออลองมาตลอด ใช่ใช่ลองมาตลอด กับเงินก้อนห้าพันบาทเนี่ย
ทำไมจะรออีกครั้งมันจะเป็นอะไรไป อะแล้วครั้งสุดท้ายทำไมถึงต้องเป็นตลาดนี้คะ
ก็อย่างที่บอกมานั่งดู นั่งนับคนตลาดนี้คนเยอะจังเลย
เป็นที่ต่อรถเด็กนักเรียนมีคนมาเจอช่วงไหนอะไร
เรามานั่งเก็บข้อมูลคนเดินตลอดเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาไกลบ้านหน่อย
มาที่นี่แล้วกัน แล้วก็วันที่มาก็คือต้องบอกว่า ค่ะ
มันก็สิ้นหวังอะเชื่อว่า มันจะมีความกลัว
หมดไม่หมดห้าพัน แม่มีแบบไหว้พระขอพรอธิษฐานอะไร
ไหมว่าให้ชีวิตฉัน มีที่พึ่งทางใจยังไงบ้าง ในช่วงที่มันทุกข์อะ
ต้องหาที่พึ่งทางใจค่ะครูก็ได้ยินชื่อเสียงของ

จริงจริงอะคือไปนั่งร้องไห้กับท่าน ใช่ก็เหมือนกับไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง เคยไปเล่า
อธิษฐานจิตเขาบอกอธิษฐานจิตเราก็บอกว่าแปะมันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวเลยขอแบบขอได้ไหม
ขอให้เรารอดได้ไหมขอให้เราขายของดีได้ไหม คือตอนนี้ไม่อยากอยู่แล้ว
มันไม่มีอะไรที่มันจะฉุดหลังเราได้แล้วไง มันเครียดถึงขั้นว่าต้องไป ระบายออกไปอะ เออ
ระบายกับระบายกับสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เราคิดว่าเออไปขอท่าน
เราก็ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแต่รู้ว่าพอหลังไปขอเขาแล้วเราลงตลาดอะ
มันเกิดอย่างนั้นเราก็เลยตอนนี้ก็เลยบูชาท่านมาตลอด
ไปกราบไหว้ท่านตลอดทุกครั้งที่ขอแล้วสำเร็จ
เช่นบอกแปะขาขอให้มีคนมาเรียนสูตรนะคะขอให้มีคน
ได้ปุ๊บครูภาพก็ไปขอบคุณท่าน
คือไปเล่าให้เซียนแปะฟังใช่วันแรกที่ขายอะเป็นยังไงคะ?
ชั่วโมงเดียว สองร้อยสี่สิบ ชิ้น ใจมันฟู ใจมันเหมือนกับ ว่า ฉันรอดตายคำหนึ่งคือแบบหันมามองลูกแล้วลูกก็แบบยิ้ม หู ใช่ไหม มัน จากคนที่ผิดหวังมา
ปรากฏว่าต้องขอบคุณลูกค้าที่นี่ที่เขาที่เขาไม่ให้ให้เขาเปิดโอกาสชุบชีวิตครูภาพต้องใช้คำนี้เลย
วันที่สองขาย หกร้อยชิ้น คนต่อแถว สองชั่วโมงหมด แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันพลิกชีวิตเพราะมียูทูบเบอร์เขาเห็นคนต่อแถว เป็นไงแล้ว
เขาก็เลยมาถ่าย ใช่เขาก็เลยบอกขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับเขาเห็นคนต่อแถวเขาก็เลยมาถ่าย
นั่นคือเป็นวันที่พลิกชีวิตจริง ๆ ว่า พอช่องมันออกไป คนน่ะ มาตามหา
บาทที่สุดท้ายอะมันคุ้มทุนตอนไหน
มันคุ้มทุนแค่สามวันแรก สามวันแรกไม่ได้เกินห้าพันแล้ว สามวันแรก เกินไปแล้วอะ
มีที่แบบพีคสุดคือพันสามร้อยชั่วโมงเดียว พันสามร้อยชิ้นชั่วโมงเดียว
ลองคิดเงินนะคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นมันมีลูกค้าทยอยมาขอซื้อสูตรอะ หนึ่งร้อย อ่า

ก็เนื่องจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเขาถามว่าครูครูเปิดสูตรสอนไหม
ถ้าใครสนใจครูก็สอนนะมามาเรียนได้อะไรอย่างนี้
ก็คือครูก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแหละเพราะว่า ครูก็ไม่มีตังค์เนอะ
จะสอนฟรีมันก็ยังไม่ช่วยใครไม่ได้ตัวเองยังช่วยไม่ได้นะตอนนั้น
ให้ความรู้ให้วิชา ต่อไปด้วยเรื่อยๆสำหรับคนที่อยากได้อาชีพ ให้ความรู้ให้วิชา ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนี้ต่างแม่เคลียร์ไปยังไงบ้างแล้วคะ
ของพี่สาวเคลียร์ให้หมดภายในสามเดือน
ครูฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ที่เขาเคยอาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา
ครูก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าไม่ว่าวันนี้จะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม
ว่าความรักในครอบครัวดีคือมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ถ้าคนในครอบครัวไม่ทิ้งกันคำแค่คำให้กำลังใจหรือคำพูดดีมันทำให้คนหนึ่งเป็นหรือตายได้
เพราะฉะนั้นครูฝากว่าไม่ว่าวันนี้เราจะประสบปัญหาอะไรก็ตาม
ถ้าเราไม่ล้มเลิกเราจะไม่มีวันล้มเหลวทำไปเรื่อยเดี๋ยวจะเจอทางสว่างเอง
คนที่ฟังวันนี้นะบอกเลยว่ามันได้มันได้แรงบันดาลใจ
และสิ่งที่คุณจะได้มากกว่านั้นน่ะวันนี้ ครูภาพเขาพร้อมที่จะมอบ สิ่งดีกลับคืนสู่คนอื่น
เพราะว่าครูเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่มีแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะจะบอกเลยว่า
ครูพร้อมแจกคอร์สเรียนการทำไก่ยอ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเอาไว้
แต่ของคนที่สามารถเดินทางมาเรียนด้วยตัวเองได้
เพราะว่าคุณครูพร้อมสอนแบบหมดเปลือก
คุณสามารถเอาไปขายไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เลย
จริงตอนนี้ก็มีร้านไก่ยอคุภาพทั่วประเทศนะคะ
ใครที่เห็นชื่อป้ายร้านก็สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้
แต่ถ้าเป็นสาขาหลักก็จะอยู่ที่ตลาดมีนบุรี

ว่าหลายคนน่าจะได้ไอเดียแรงบันดาลใจกันไปพอสมควรเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณครูภาพมากมากนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคุณผู้ชม ยินดีค่ะ
เพราะว่าบอกเลยว่าดูจบปุ๊บสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย

ชื่นชอบก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทอดกระทะใหญ่ๆอย่างนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ

อ๋อ คือหนูช้านั่นเองค่ะ อ่าลงให้ไว